มาดูคนหล่อที่ไม่รู้ทำอะไรบ้างดีกว่านะคะ

แจ๊กเกอรีนไปเจอมาแล้วก็บอกว่าเป็นคนหล่อที่คุ้นมือ

พูดอย่างนี้ฉันตกใจนะเออหมายถึง

สัมภาษณ์เขาบ่อยๆ พี่แจ๊กกะรีนของเราก็ขอสำรวจกล้ามกับแผงหน้าอกนักแสดงหนุ่มซะหน่อยค่ะ
แล้วก็ถึงกับตกใจเลยพี่แจ๊คบอกว่าแข็งปึ๊กใหญ่บึ้มเลยนะหมายถึงกล้ามน้องนะ
ถามไปถามมาเจ้าตัวบอกว่าด้วยความที่เออช่วงนี้รถติดเนาะไม่รู้จะไปไหนก็อยู่ที่บ้านมันนี่แหละค่ะ
ก็เลยซื้ออุปกรณ์เอ็กเซอร์ไซด์มาเล่นฟิตเน็ตเปิดฟิตเน็ตอยู่ในบ้านเลยนะคุณ
ก็ไม่รู้ทำอะไรคุณว่างไปเล่นไปเล่นมากล้ามก็ใหญ่อัตโนมัติค่ะ
ส่วนที่ว่าปุ๊กลุ๊กย้ายช่องแล้วจะทำให้ไม้พัทรเดชเนี่ยย้ายหัวใจห่างไปด้วยหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวไปฟังหนุ่มไมค์เปิดอกทั้งเรื่องกล้ามแล้วก็เรื่องความรักกันเลยค่ะ ผมลงเครื่องฟิตเนสที่บ้านเลยครับผม ทำไมคะจะเป็นเทรนเนอร์เหรอคะไม่เป็นพระเอกแล้ว คือกรุงเทพรถติด เออแล้วเวลาเรา

มาไหนโอ้โหสองสามชั่วโมงคือเสียเวลา คนถามมาเยอะเรื่องแบบว่าจะย้ายคงย้ายค่ายหมดสัญญาอะไรเงี้ย กับพี่กับน้องปุ๊กแหละบางคนบอกว่าเอ้ยอยู่คนละ อ๋อยังครับ
กันแล้วจะไม่สนิทกันเหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่เกี่ยวเลยเอ้าเหมือนกับเหมือนกับเราทำงานแล้วเพื่อนเราย้าย

ว่ายังไงครับเราก็ยังเจอกันได้ อันนี้ถามความคิดเห็นน้องชายพี่อ้ำกับพี่พกนี่แหละหลายคนลุ้นว่าจะแต่งกัน

ผมยินดีอยู่แล้วที่พี่สาวผมมีความสุขครับผม ดิฉันถือว่าใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะเพราะว่าสมัยนี้ออกไปไหนก็รถติดเล่นอยู่ที่บ้านดีกว่าก็ฟิตได้นะคะสาวๆก็ตามส่องเอาแล้วกันใน ไอ จี ที่บ้านก็มีแต่ตอนนี้ตากผ้าไปหมดแล้ว